ของตลกคนนี้นะคะชื่อว่าพี่เต็งหนึ่งดอกกระโดนค่ะ
คือเรื่องราวของพี่แกเนี่ยโอ้โหลันทศจริงต้องใช้คำนี้นะคะ
ก็คือไลฟ์สดไปคือเล่าเรื่องราวชีวิตนี่แหละค่ะ
แต่กลับโดนต่อว่านะคะว่าพาลูกที่ป่วยมาขอทานออนไลน์

เจอแบบนี้นะคะคนเป็นพ่อก็น้ำตาตกในเลยค่ะ
เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่า
ชีวิตทุกวันนี้เหนื่อยยากเลือดตาแทบกระเด็น

กับพี่บอลเชิญยิ้มที่มาช่วยตอนหลังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
บอกว่าครอบครัวไม่มีรายได้เลยมาเกือบห้าเดือน
มีลูกสาวอีกคนนึงนะคะที่เป็น พี่ของน้องคนนี้ค่ะ
แล้วก็ภรรยาเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยก็เปิดไม่ได้
คือตอนนี้ขายของทองหยองแทบหมดบ้านแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยงอมืองอเท้าเลยนะคะ
แล้วก็คือแต่งหน้าแต่งตาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือมันแลกกับเหรียญแลกกับเงินเขาบอกว่ามันแลกได้แลกเป็นรายได้ได้นะคะ
ถามนิดนึงว่าทำไมลูกสาวพี่เต็งหนึ่งถึงป่วยเป็นแบบนั้น

ลูกเนี่ยคือเมื่อตอนสองขวบเคยประสบบัติเหตุ
กลับมาคือเอาพูดตรงคือตอนนั้นแทบแทบจะไม่มีปฏิหาร
เต็งหนึ่งบอกว่าดูแลไม่เคยห่างเลยนะคะ
เพราะว่าลูกคือแก้วตาดวงใจค่ะ
เป็นห่วงแต่ว่าหากไม่มีพ่อแล้วเนี่ยลูกน้อยจะอยู่ยังไงนะคะ

ว่าพี่ตังหนึ่งดอกกระโดนเนี่ยค่ะอนุญาตให้เปิดหน้าลูกสาวได้
เพราะว่าอยากนำเสนอเรื่องราวการต่อสู้ชีวิต
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจในการเลี้ยงลูกนะคะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากพี่เต็งหนึ่งดอกกระโดนกันหน่อยค่ะ โควิดยุคยุคยุคล่าสุดเนี่ยฮะครั้งที่สามเนี่ยฮะ ตายแต่มกรามาเลยครับไม่ไม่ได้งานไม่มีงานทำเลยเด็กคนนี้ตายแล้วฟื้นนะครับแล้วเราพอฟื้นกลับมาเนี่ยผมก็ขอท่านว่าขอให้เขาฟื้นกลับมาได้ไหมขอให้ขอให้อยู่กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นว่าเป็นอย่างไรก็ตาม
ไม่เคยไปขอความช่วยเหลือจากใคร ผมดิ้นของผมเองนะครับ จนวันหนึ่งอย่างที่บอกอะพี่บอลเข้ามาโดยที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่บอลเขาสงสารแล้วจนเขาทักมาว่าพี่บอลเองโอ้ลำบากแบบนี้

ไม่เคยทิ้งกันจริงนะคะสำหรับพี่น้องนักแสดงตลกทุกคนนะคะ